คุณผู้ชมคะดูเรื่องนี้เรื่องนี้สลด ครับ
ตายาย ไปกับหลานสองคนขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนสี่คุณ ครับ ฮะ
ปรากฏโดนรถชนแล้วสภาพนี้เลยค่ะ เสียชีวิตทั้งหมดสี่ศพค่ะ
โอ้โหเหตุการณ์นี้มันสลดจริงๆนะคะเกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะที่จังหวัดเลย
ตำรวจสพผาขาวพอได้รับแจ้งปุ๊บก็ไปเลยค่ะไปดูที่เกิดเหตุ
ปรากฏไปเจอเนี่ยแหละคือรถกระบะชนรถจักรยานยนต์อย่างที่บอก
แล้วมีเด็กเล็กๆคุณผู้ชมคะเล็กสุดเด็กสิบเอ็ดเดือน โอ้โห
เนี่ยตรงเนี้ยหน้าบริเวณวัดเทพศิรินพัฒนาในตำบลโนนปอแดงนะคะ
รถกระบะชนกับรถจักรยานยนต์ไม่พอแล้วไปพุ่งชนกำแพงอีกสภาพหน้ารถกระบะ
คุณดูสิว่าพังยับเยินขนาดนี้มอเตอร์ไซค์จะขนาดไหน
แล้วคนที่มาบนรถมอเตอร์ไซค์จะเป็นยังไง สี่คนตายค่ะ
ร่างผู้เสียชีวิตนะคะชื่อนายแก้วบุภาโตอายุห้าสิบเจ็ดปีเป็นตา
นางบุญกองบุภาโต ห้าสิบสาม ปีเป็นยาย และมีเด็กหญิงนะคะ อายุ สาม ขวบ
เด็กชายอายุสิบเอ็ดเดือนทั้งสองคนเป็นหลานของตากับยายที่มาด้วยกัน
คนขับกระบะคือนายสัตวพลนินทลักษณ์ค่ะอายุยี่สิบเก้าปี
แล้วคนขับเป็นครูด้วยนะเป็นครูภาระอยู่ที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง
เจ้าตัวเองก็เจ็บสาหัสไม่แพ้กันกู้ภัยนำส่งโรงพยาบาลผาขาวนะคะ
ครับ สอบสวนแบบนี้ก็อย่างที่บอกว่าตัวตายายอะ
พาหลานสองคนไปซื้อนมที่ตลาดคุณมาถึงจุดเกิดเหตุรถกระบะเนี่ย
ที่เป็นครูพระคนนี้ขับมาด้วยความเร็วพุ่งเลยนะ
ข้ามเลนแล้วไปชนรถมอเตอร์ไซค์ของเขา อืม
สี่คนที่มาบนมอเตอร์ไซค์ร่างกระเด็นนะคะจนเสียชีวิตตรงนั้นทันทีค่ะ
ผู้สื่อข่าวของเราเลยลงพื้นที่กันหน่อยไปที่วัดป่าช้างคล้องท่าช้างคล้องค่ะ
ครับ ก็มีการนำร่างของผู้เสียชีวิตเนี่ย
มาทำพิธีแล้วนะคะแน่นอนว่าท่ามกลางบรรยากาศของความโศกเศร้าเสียใจแบบนี้แหละนะ
ทางด้านของคนเป็นพ่อพ่อของเด็กชายที่อายุสิบเอ็ดเดือน
พ่อนายสุเทพนะคะแล้วก็แม่เนี่ยนางสาวพึ่งเทงทิศ
พ่อกับแม่โอ้โหไม่ต้องพูดถึงค่ะรับไม่ได้จริงที่มาเสียลูกแบบนี้
และไม่ได้เสียแค่ลูกเขาเสียทั้งพ่อเสียทั้งแม่เสียทั้งหลานและลูกในเวลาเดียวกัน
ตอนนี้ร่างของยายค่ะเขาบอกว่าโอ้โหเขาบอกว่าร่างของยายตอนโดนชนเนี่ย
กระเด็นไปไกลเลยนะคุณ ลองฟังเสียงพ่อดูค่ะ ครับ
แบบ พ่อกับแม่ทั้งหลานทั้งลูก มันพร้อมกันไง พร้อมกันทั้งหมดเลย ตกใจ โอ้ยเราเบลอภาพทีมงานเบลอภาพ
มาเราก็รู้แล้วว่าเห็นสภาพศพเด็กเนี่ยเราก็สะเทือนใจนะ
แต่ทีนี้เราก็ไปดูเรื่องของทางคดีกันหน่อยคุณผู้ชมค่ะ
เพราะว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาเปิดเผยแบบนี้นะคะว่า
คนขับกระบะเนี่ยไปให้การว่า
ตัวกลุ่มผู้ตายเนี่ยมีการขี่รถมอเตอร์ไซค์สวนทางมา
แต่อย่างไรก็ตามแจ้งข้อกล่าวหากับคนขับกระบะแล้วแหละว่า
ขับรถเป็นเหตุประมาททำให้มีผู้เสียชีวิต
ส่วนเรื่องของการเป่าวัดปริมาณแอลกอฮอล
อันนี้หลายคนคงอยากรู้ว่าเอ๊ะขับมาเร็วขนาดนี้เนี่ย
ดื่มมาหรือเปล่า ตำรวจบอกวันนั้นน่ะเป่าไม่ได้นะ
เพราะว่าคนขับเขาบาดเจ็บสาหัสคุณ
แล้วก็เลยต้องมีการรีบส่งตัวไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลก่อน
แต่ไม่ต้องห่วงเรื่องนี้ตำรวจบอกเดี๋ยวเจาะเลือดเอา
เจาะเลือดเพื่อตรวจหาปริมาณแอลกอฮอล
แต่ว่าผลมันจะช้าหน่อยสักประมาณสองอาทิตย์คุณคิง

ดื่มมาปริมาณแอลกอฮอลเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด
เขาโดนแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเมาแล้วขับแน่นอน

ผู้สื่อข่าวของเรานะคะมีการไปลงพื้นที่ตรงจุดเกิดเหตุ

โอ้โหคุณระยะทางยาวสามสิบเมตรอะ
แล้วตรงที่ไปจุดที่ไปชนอะมันชนกับกำแพงวัดเนี่ยเนี่ย
ใช่มีชาวบ้านเข้ามาสร้างไว้จริงตรงนี้ก็ได้รับความเสียหายเหมือนกัน

และยังมีรองเท้ามีเบาะรถจักรยานยนต์
ของกลุ่มผู้เสียชีวิตตกอยู่แบบนั้นด้วย
ชาวบ้านบอกกับทีมข่าวแบบนี้ว่า
หลังเกิดเหตุเห็นคนขับเนี่ยลงมาจากรถกระบะ
สภาพเนี่ยโอ้โหเลือดอาบหน้าเลย
แล้วไปยืนปัสสาวะที่หน้ารถตัวเองด้วย

เขาบอกว่าไปยืนปัสสาวะที่หน้ารถตัวเองแล้วทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ก็คือน่าจะลักษณะแบบนี้หรือเปล่าใส่ชุดพละแบบนี้

ก็ฝากคุณตำรวจช่วยตรวจสอบเพิ่มเติมหน่อยก็แล้วกันฮะ
เพราะว่าคุณตำรวจบอกว่าคือยังเป่าทันทีไม่ได้ใช่ไหม
เป่าปูดวัดแอลกอฮอล์ไม่ได้เพราะว่าเขาไม่ไหว อืม
ก็มีข้อมูลจากชาวบ้านอีกมุมหนึ่งแบบนี้